แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งชอบทำความทุกข์ให้คนอื่นกับเรื่องของโจร
ไปขโมยมิเตอร์น้ำของชาวบ้าน
ดูสิฮะทั้งก๊อกน้ำทั้งมิเตอร์น้ำเอาไปหมดเลยคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็เดือดร้อนนะฮะไปดูกันหน่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
นี่ภาพวงจรปิดก็จับได้นี่คือหัวขโมยนะครับ
เป็นภาพวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายรูปร่างผอมสูงสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า
เดินมาที่บริเวณหน้าอาคารพาณิชย์ริมถนนสายห้วยยอดตำบลทัพเที่ยงเขตเทศบาลนครตรัง
ทำทีเป็นนั่งยองลงไปพยายามจะแกะมิเตอร์น้ำ
แต่มีรถและมีคนผ่านทำให้คนร้ายรายนี้ทำทีเป็นลุกขึ้นมาแล้วก็เดินวนไปวนมา
พอปลอดคนอะไปอีกครั้งหนึ่งก่อเหตุอีกแล้วขโมยก๊อกน้ำไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แบบนี้นะครับเหตุการณ์ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าภาษิตเนี่ยโพสต์เตือน
ขโมยก๊อกน้ำนะฮะมีผู้เสียหายกว่าสิบรายโดยเจ้าของร้านประดับยนต์แห่งหนึ่งเป็นผู้เสียหาย
ก็เปิดเผยว่า ทีแรกเนี่ยไม่ได้แจ้งความแต่พฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยเหิมเกลิมมาก
ตัดสินใจไปแจ้งตำรวจดีกว่านะครับนอกจากนี้ยังมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นอีกหลายราย
พร้อมกับแชร์ภาพพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้ซึ่งก็จะก่อเหตุในช่วงเช้ามืดครับ
แล้วก็ฝากไปถึงตำรวจให้เร่งตามจับกลุ่มคนร้ายให้เร็วที่สุดเพราะคนร้ายนั้นก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นจำนวนมากทีเดียวนะฮะก็ต้องไปซื้อก๊อกน้ำกันใหม่นะครับ
เอาไปขายก็ได้ไม่กี่บาทหรอกฮะแต่ว่าเวลาไปซื้อเนี่ยชาวบ้านเขาซื้อมาแพง